ความคืบหน้าคดีฆ่าชายชาวจีนยัดกระเป๋า
แล้วก็เอาไปทิ้งแม่น้ำปิงที่กำแพงเพชรนะฮะ
ตำรวจได้ตัวสองในสี่ผู้ต้องหาที่เป็นชาวจีนด้วยกัน
หลังจากพม่าส่งตัวมาให้นะครับตำรวจที่พม่าจับได้นะครับ
แล้วเมื่อวานก็พาไปชี้จุดในพื้นที่ทิ้งกระเป๋าที่กำแพงเพชรแล้ว
วันนี้พาขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปที่พัทยาจังหวัดชนบุรีครับ
เพื่อไปชี้จุดที่ก่อเหตุฆาตกรรมเขาแล้วเอาศพยัดกระเป๋าเดินทางนะฮะ
นี่ครับตำรวจก็คุมตัวสองผู้ต้องหาชาวจีน
นายฝานกังกังกับนายฉินเหมียว ออกจากห้องขังสพเมืองกำแพงเพชร
เฮลิคอปเตอร์ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ที่จังหวัดชนบุรีนะฮะจากคดีฆาตกรรมนายหว่างจุ้นอายุสามสิบปี
แล้วก็นางสาวบิงซูเพื่อนสนิทของนายหว่างจุ้น
ซึ่งนางสาวบิงซูยังหาศพไม่เจอนะครับ
ส่วนนายฝานกังกังก็ไม่เคร่งเครียดเท่าแต่ก็ไม่มีอะไรที่จะพูดอะไรเพิ่มเติมนะฮะ
เพราะว่าผู้สื่อข่าวพยายามถามผ่านล่ามนะเขาก็บอกว่าเขาไม่ขอพูดอะไรอีกนะครับ
ก็ถูกคุมตัวขึ้นรถไปแล้วไปขึ้นห่อพอไปถึงพัทยานะครับ
เจ้าหน้าที่คุมตัวไปทำแผนที่หน้าโรงแรมแห่งหนึ่งอยู่ห่างจากบ้านหลังที่ก่อเหตุฆาตกรรมเขาสองร้อยเมตร
นี่เป็นจุดที่คนร้ายชาวจีนสี่คนนัดพบพูดคุยกันก่อนลงมือฆ่านายหว่างจุ้นกับนางสาวบิงซู
จากนั้นก็ไปที่บ้านเลขที่ สามเก้าหนึ่งทับห้าเก้า ซอยทัพพระยา สิบห้า
เป็นจุดฆ่าสองศพแล้วยัดใส่กระเป๋าเดินทางก่อนขึ้นรถตู้เอาไปทิ้งที่แม่น้ำปิงที่จังหวัดกำแพงเพชรนะฮะ
ตำรวจก็จะไปตรวจสอบพิสูจน์หลักฐานต่างในบ้านที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งด้วย
ทางตำรวจนะครับบอกว่าผู้ต้องหาสารภาพว่าสาเหตุมาจากความขัดแย้งเรื่องหนี้สินเกี่ยวกับการพนันออนไลน์ โดยลงมือกันสี่คน
แต่ไม่บอกว่าแต่ละคนทำหน้าที่อะไรบ้าง สองคนที่จับได้เนี่ยให้การเพียงว่าใช้เชือกรัดคอผู้ตายจนหมดลมหายใจแล้วเอาศพยัดใส่กระเป๋าเดินทาง
แต่ขณะที่ลงมือฆ่านายหว่างจุ้นนั้นนางสาวบิงซูเพื่อนสนิทของนายหว่างจุ้น ได้ส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ก็เลยต้องฆ่าทิ้งไปด้วย ค่ะ
นี่นะฮะ ที่ผู้ต้องหาสารภาพให้การกับตำรวจในวันนี้นะครับ มีรายงานว่าตอนนี้ตำรวจที่พม่าก็สามารถตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาที่เหลืออีกสองคนให้เราได้แล้วนะครับ คือนายเชียวเชี่ยงหยูกับนาย หูเจิ้งฉง จับได้ที่เมืองเชียงตุงติดกับชายแดนไทยที่จังหวัดเชียงรายไทยก็กำลังประสานขอตัวผู้ต้องหาอีกสองคน
ที่มีศพนางสาวบิงซูเจ้าหน้าที่ก็ยังหาอยู่นะครับ วันนี้ไปค้นหาบริเวณหลังท่าทรายใช้เรือห้าหกลำล่องไปตามลำน้ำปิงจากท่าทรายตำบลลานดอกไม้ไปถึงฝายตำบลหนองปลิงระยะทางสิบหกกิโลเมตรนะนักประดาน้ำก็ดำน้ำติดตามไปด้วย เป็นจุดที่คาดว่าน่าจะเป็นไปได้ที่บริเวณแถวๆนี้ที่กระเป๋าน่าจะลอยมาหรือว่าจมอยู่ แต่ก็ยังไม่เจอ